เดี๋ยวเราจะสำรวจตรวจสอบที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะฮะ
นครศรีธรรมราชก่อนหน้านี้น่าเป็นห่วงมากนะคะ
แต่ว่าเช้านี้อย่างที่บอกไปค่ะคือฟ้าเปิด
ฝนเนี่ยไม่ได้ตกลงมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทำให้พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเนี่ย
เบาใจโล่งใจไปได้เปราะหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าไปดูภาพรวมเนี่ย
หลายจุดยังคงมีน้ำท่วมขังนะคะคือบางจุดเนี่ยพี่บุ๊ค
ชาวบ้านบอกว่าหนักที่สุดในรอบห้าสิบปี
อยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยไม่เคยเลยนะ ไม่เคยเจอแบบนี้มา
เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ แล้วก็นี่ก็ต้องรอน้ำระบายนะ
ค่ะไปดูภาพรวมกันหน่อยนะคะในตัวเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
ผู้สื่อข่าวตระเวนดูสภาพน้ำท่วม
ตามถนนสายต่างในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
พบว่าถนนสายเทวบุรีตลอดสายเนี่ยยังคงมีน้ำท่วมนะคะ
โดยเฉพาะหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหน้าอบจจังหวัด
ยังคงท่วมสูงค่ะแต่รถเล็กเนี่ยไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
รถที่รถที่แบบยกสูงเนี่ยสามารถวิ่งผ่านได้นะ ครับ
ถนนสายประตูลอดยังคงท่วมนะคะรถเล็กยังไม่สามารถผ่านได้ค่ะ
ถนนสายพัฒนาการคูขวางยังคงท่วมค่ะแต่รถเนี่ยสามารถวิ่งได้แล้ว
แต่ต้องวิ่งแบบช้า มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งได้แล้วนะฮะ
คาดว่าระดับน้ำจะลดลงเข้าสู่ภาวะปกติในเร็ววันนี้นะคะ
อีกหนึ่งจุดค่ะถนนราชดำเนินน้ำลดลงแล้วเช่นเดียวกัน
น้ำลดลงเป็นปกติแล้วนี่ค่ะตรงจุดนี้นะเห็นไหมน้ำลดแล้วนะคะ
สามารถเข้าออกด้านหน้าโรงพยาบาลได้แล้ว
ยกเว้นบริเวณถนนราชดำเนินตรงคอสะพานราเมศ
ถึงสนามกีฬาระดับน้ำยังคงท่วมสูงอยู่นะคะ
ถนนสายพุทธภูมิตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้วนะคะ
ถนนสายหน้าสนามบินนครศรีธรรมราช

เมื่อวานนี้ค่ะทหารจากกองทัพภาคที่สี่
แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าดูภาพรวมตรงจุดนี้

รถทุกชนิดสามารถวิ่งผ่านได้แล้ว
แล้วก็สามารถวิ่งเข้าออกสนามบินได้ตามปกติแล้วด้วย
ประชาชนก็ใช้รถปกติไปรับญาติได้แล้วนะ

ไปรับผู้โดยสารออกมาบริการขนส่ง

ใช่ค่ะยกเว้นจุดทางเลี้ยวเข้าสนามบิน

ต้องใช้ความระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูข้อมูลข้อมูลจากทางการ
อำเภอในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่น้ำยังคงท่วมประกอบด้วยอำเภอเมือง
อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอพระพรมอำเภอท่าสารา
อำเภอเชียนใหญ่อำเภอปากพนัง
ปากพนังเนี่ยคาดว่าจะถูกน้ำท่วมขังหนัก

เพราะปากพนังเป็นพื้นที่สุดท้าย

น่าจะใช้เวลาเป็นเดือนนะคะในการที่จะรอน้ำระบายนะคะ
ส่วนอำเภออื่นคาดว่าหากฝนไม่ตกลงมาซ้ำเติมอีก

ระดับน้ำจะลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติได้นะคะ
ยอดผู้จมน้ำเสียชีวิต
สำหรับนครศรีธรรมราชล่าสุดนะคะ
ตัวเลขอย่างเป็นทางการอยู่ที่ สิบเอ็ด ศพค่ะ
นอกจากนี้ยังมีผู้สูญหายอีกสองรายด้วยกันค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมนครศรีเนี่ย
อย่างที่บอกไปว่าน้ำท่วมหนักมากในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา
กลับไปดูเมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมา
ที่ถนนสายนาลึกหมู่สองตะมนต์ศรีชนอำเภอศรีชน
น้ำท่วมพื้นผิวการจราจรน้ำลึกประมาณเอว

นางพรอายุห้าสิบห้าปีแม่ค้าขายลอตเตอรี่ในสิชน
ขับปาเจโร่ทะเบียนหนึ่งกไก่บใบไม้หกแปดเจ็ดสี่กรุงเทพมหานคร
ฝ่าสายน้ำที่กำลังท่วมเพื่อที่จะกลับบ้าน
เกิดขับรถแล้วไปพลาดค่ะ
ตกขอบทางโดนน้ำซัดรถเนี่ยเกือบพลิกคว่ำมาค่ะ
โชคดีมากที่ตำรวจแล้วก็ทหารเนี่ย
คือเขาลุยน้ำด้วยยกรถยกกระบะ

เพื่อที่จะไปแจกข้าวกล่องให้กับชาวบ้านในระแวกนั้นพอดี
ก็สามารถให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
เจ้าของรถปลอดภัยแล้วก็ต้องมีการใช้เชือก
ดึงลากรถขึ้นมาได้นะคะซึ่งถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ
ที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีแล้วก็เร่งด่วนด้วย
ต้องระวังนะฮะอย่าฝ่ากระแสน้ำไปนะ
เพราะเห็นเป็นข่าวเป็นคลิปออกมาหลายคลิปแล้วช่วงนี้
บอกว่ารถบางคันคิดว่าแรงรถของเราไหว
ปรากฏว่าขับไปขับมาโอ้โหน้ำซัดเลยนะฮะ
มีคันหนึ่งนะคุณขับตามรถบรรทุก
เห็นรถบรรทุกไปได้แต่รถของตัวเองเป็นรถกระบะ
ปรากฏขับไปถึงกลางทางน้ำซัดรถกระบะหูหมุนคว้างในน้ำเลย
คือรถเรามันไม่ไหวจริงอย่าฝ่าไปนะอันตรายนะครับ
ไม่ไหวอย่าไปนะคะแล้วก็อย่าฝืนด้วย
ที่สำคัญอย่าประมาทนะอย่างที่พี่บุ๊คบอกไป
บางคนคิดว่ารถตัวเองอย่างปาเจโร่อย่างฟอร์จูเนอร์
หนักเป็นตัน สามารถต้านทานกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากได้ ครับ

อีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปของชาวบ้านคนหนึ่งนะคะ
ที่บริเวณย่านชุมชนท่าโพเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนี้ค่ะ

ท่วมสูงมากค่ะ ประมาณไหล่อะคุณคิดดูนะคุณ ผู้ชายคนนี้ครับเออ
ปกติเนี่ยความสูงเฉลี่ยผู้ชายเท่าไหร่คะ ร้อยเจ็ดสิบ

สูงประมาณสักร้อยห้าสิบเมตรครึ่ง
นอกจากนี้ยังโพสต์ภาพขยะจำนวนมากนะคะ
อุดขวางทางไหลของน้ำ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาร้องขอทางการก็คือ
อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาช่วยแก้ปัญหา
รีบนำขยะออกไปเนี่ยเห็นไหมขยะแบบนี้ค่ะ

ที่จะทำให้ไปอุดทางระบายน้ำ
คือน้ำเนี่ยแทนที่จะสามารถไหลออกสู่ทะเลได้

พอมีขยะแบบนี้มันไหลออกสู่ทะเลไม่ได้
มันเกิดน้ำท่วมขังแล้วน้ำท่วมขังที่ผ่านมา

ชาวบ้านก็ต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นนะคะ
ชาวบ้านอยากให้หน่วยงานเข้ามาจัดการซะนะ

เป็นคลิปเหตุการณ์เจ้าหน้าที่มูลนิธิแห่งหนึ่ง
เข้าไปให้การช่วยเหลือปั๊มหัวใจ
ชายวัยกลางคนเนี่ยคุณดูนะครับ
รถจอยอรถจักรยานยนต์ค่ะรถจักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วเสียหลักตกไปข้างทางค่ะ ริมถนนในหมู่บ้านคลองน้อย

สุดท้ายต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่ารอดปลอดภัยดีหรือไม่อย่างไร
ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเรารายงานให้ทราบเพิ่มเติม
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาให้กำลังใจพี่น้องภาคใต้
แล้วก็แฟนรายการของเราคุณนัชวีส่งมา
บอกว่านครพนมอากาศหนาวเย็นแล้วก็มีลมด้วยตอนนี้นะครับ